ข่าวที่ประชาชนให้ความสนใจข่าวหนึ่งก็คือกรณีที่เด็กสามขวบเสียชีวิตปริศนาที่กาฬสินธุ์ยังคาใจไหมครับ

ก่อนหน้านี้พ่อของเด็กนะครับปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ทำร้ายเด็ก แต่ตอนนี้เนี่ย ศาลท่านมีพยานหลักฐานออกหมายจับพ่อเลี้ยงของเด็กแล้วนะครับ
แล้วตอนนี้พ่อเลี้ยงของเด็กนั้นก็มีท่าทางท่าทีแบ่งรับแบ่งสู้แล้วครับ
ตำรวจสภกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับควบคุมตัวนายคณากรมูลมั่งอายุสามสิบปีเป็นพ่อเลี้ยงของเด็กชายวัยสามขวบห้าเดือนมาสอบปากคำที่โรงพัก
หลังจากสารท่านอนุมัติหมายจับนายคณากรในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
และกระดูกข้อต่อบริเวณศอกแขนข้างซ้ายหลุดออกจากกันสงสัยว่าเด็กอาจจะถูกทำร้ายร่างกายครับ
ขัดแย้งกับการสอบประวัติเด็กที่พ่อเลี้ยงอ้าง
บอกว่าเด็กอุจจาระรถที่นอนจึงอุ้มเด็กไปที่ห้องน้ำ
แล้วก็ล้างให้นะฮะแล้วก็กลับไปเช็ดที่ที่นอนนะครับ
ที่เลอะตั้งใจว่าเสร็จแล้วจะกลับไปล้างก้นให้เด็กอีกที
แต่พ่อเลี้ยงบอกว่าได้ยินเสียงดังตุ๊บนะฮะเสียงดังตุ๊บ
มาจากในห้องน้ำไปดูเพราะว่าเด็กลื่นล้มนอนคว่ำหน้าหมดสติ
โทรหายายของเด็กให้เรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัย
นำส่งโรงพยาบาลแต่เด็กเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ขณะที่แม่แท้ของเด็กก็ให้การไปในทิศทางเดียวกันกับพ่อเลี้ยงบอกว่า
ลูกชายของเธอเนี่ยเล่นสนแล้วก็ล้มมีบาดแผลตามร่างกายเป็นประจำนะครับ
ส่วนขณะเกิดเหตุแม่แท้ของเด็กไปตลาดครับ
มีเพียงนายคณากรที่อยู่กับลูกชายตามลำพัง
ตำรวจได้อายัดร่างแล้วก็ส่งไปผ่าชนสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียด
ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น จากการสอบปากคำนายคณากรนะครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยก็ให้การภาคเศษภาคเศษคืออะไร

หลังจากก่อนหน้านี้ปฏิเสธมาตลอดว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายเด็กซึ่งเป็นลูกเลี้ยง
กลับยอมรับว่าที่ผ่านมาก็เคยทำร้ายลูกเลี้ยงมาหลายครั้ง
ด้วยการใช้กำปั้นทุบตามร่างกายและศีรษะ

บอกว่าได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยไม่ถึงขั้นสาหัสนะฮะ
เอามือทุบเด็กสามขวบห้าเดือน

เออแล้วก็ครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับวันเกิดเหตุสิบตุลาคม

อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
พร้อมกับตรวจสอบว่ามีคนใกล้ชิดหรือบุคคลอื่น
ร่วมทำร้ายร่างกายเด็กหรือว่ารู้เห็นเป็นใจหรือไม่
หากพยานหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงใครแล้วก็
ตำรวจจะขออนุมัติหมายจับและนำตัวมาดำเนินคดีให้ได้ครับ